ปิดท้ายข่าวต่างประเทศที่ภาพของชาวเน็ตกำลังฮือฮาตอนนี้เลย
สายรุ้งคู่เกิด ขึ้นโอ้โหกลางเมืองเลยนะ อืม
ที่จีนนะคะที่ปากกิ่งค่ะไปดูภาพกันหน่อย
คนพูดถึงกันเยอะเลยนี่ค่ะ
คือสายรุ้งจริงก็ไม่ได้เห็นง่ายแล้วนะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มลพิษเยอะต้องยอมรับจริง

อันแรกเนี่ยจะชัดหน่อยอันข้างหลังอาจจะจางนิดนึง
เมื่อวานนี้ค่ะคนในโลกโซเทียลของจีน
แล้วก็คนที่ติดตามเว็บไซต์ก็ตกตะลึงกับความงาม
แล้วก็หาดูได้ยากของปรากฏการณ์สายรุ้งคู่นะคะ
พาดผ่านท้องฟ้ากลางเมืองใหญ่เลยค่ะ
ทำให้หลายคนต้องหยิบโทรศัพท์มือถือ
หรือกล้องถ่ายภาพมาบันทึกภาพเอาไว้
ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าปรากฏการณ์สายรุ่งคู่แบบนี้

หยดน้ำในอากาศมีการสะท้อนแสงอาทิตย์ออกมาสองครั้ง

ทำให้เราสามารถเห็นรุ้งกินน้ำ
พาดผ่านท้องฟ้าเป็นคู่แบบนี้ค่ะ